มาดูเรื่องราวที่เป็นเรื่องภายใกล้ตัวกันหน่อยนะครับ
แน่นอนคุณผู้ชมหลายท่านก็ต้องเคยโดยสารรถตู้แน่นอน

บางทีเข้าของเราไม่พอต้องไปวางที่บริเวณด้านหลัง
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งรถตู้ไปคุณผู้ชมจู่เนี่ย

แล้วกระเป๋าของที่ใส่โน้ตบุ๊กของเธอที่วางเอาไว้มันหล่นครับ
บุ๊กก็ตกลงไปกระจัดกระจายพังไปหมดเลย

เขาไม่ยอมรับผิดชอบไม่ยอมไปโรงพักแล้วก็จะจ่ายเงินแค่ห้าพันบาท
ให้มันจบไปเธอบอกว่าอ้าวแบบนี้ก็ได้เหรอ
แถมอ้างว่าเธอเปิดประตูเล่นเองด้วย
เป็นหลักฐานต้องการเอาเรื่องให้ได้นะ
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตนเอง
หลังประตูรถโดยสารของรถตู้เป็นประตูด้านหลังนะฮะจู่มันเปิดเอง
ทำให้กระเป๋าโน้ตบุ๊กของเธอร่วงลงไปตกกระจายกลางถนนครับ
แล้วคนขับก็ปิดประตูท้าย
ทำให้กระเป๋าของเธอตกลงบนถนนแล้วโน้ตบุ๊กมันก็ออกมา
ตกแตกกระจัดกระจายแบบที่เห็นนะครับ
ส่วนคนขับกลับพูดจาไม่ดีเลย
หาว่าเธอเปิดประตูเล่นเอง
ตอนขับใครจะเปิดเล่นเองได้

ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอโตแล้วไม่ใช่เด็กนะ

คือกลับถูกปัดความรับผิดชอบ
ซึ่งเธอระบุว่าจะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเลยนะฮะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้ผู้เสียหายเนี่ย

หนึ่งคุณผู้ชมเขาเขียนแบบนี้บอกว่า

บริษัทไม่รับผิดชอบไม่ให้เอาคนขับและรถไปโรงพัก
โอเคพูดปัดก็เจอกันที่ศาล
หนูเสียหายค่ะของก็ไม่ใช่ถูก
บริษัทควรรับผิดชอบแต่หาข้ออ้างโน่นนี่มา
ให้เงินเพื่อปัดไปราคา ห้าพัน บาท
ของทั้งหมดที่อยู่ในนั้นมันราคารวมเกือบสองหมื่นบาท

คนขับไม่ไปโรงพักบริษัทไม่ให้ไปโอเคไม่จบแน่
และอีกอย่างบริษัทไม่ดูแลผู้เสียหาย

ถ้าหนูหล่นไปตายพี่คงจ่ายค่าศพหนูแค่ราคาห้าพันเหรอ
เธอเขียนระบายเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมนะฮะขณะเดียวกันแน่นอน
คนที่เข้าไปอ่านข้อความในเฟซบุ๊กเนี่ยนะก็
ต่างแนะนำให้ผู้เสียหายไปแจ้งความแจ้งเจ้าของ คิวรถตู้
แจ้งกรมการขนส่งทางบกให้ได้ทั้งหมดเลย
และมีบางคนบอกว่าสามารถกู้ได้เขาบอกว่าติดต่อมาครับ

อันนี้ก็เป็นเรื่องอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นกับคนใช้รถตู้นะครับ

จะได้มารับผิดชอบแล้วก็จะได้ไม่มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ